ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่วันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ มาดูกันนะครับว่าภาคธุรกิจนั้นเขา มีการเตรียมพร้อมกันอย่างไร บ้าง ค่ะ ค่ะ
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยคาดการณ์นะครับว่าอุตสาหกรรมในปีนี้โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องสำอาง
น่าจะเป็นตัวชูธงนะครับสำหรับวันวาเลนไทน์ปี สองพันห้าร้อย
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแคมเปญทางด้านการตลาดก็ดี ที่ส่งเสริมให้คุณผู้หญิงนั้นรักสวยรักงามแล้วไปซื้อเครื่องสำอาง
เบื้องต้นคาดว่าปีนี้จะมีเม็ดเงินสะพัดประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทครับ
นายพสุโลหารชุน อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับบอกว่าในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ปีนี้ คาดว่าจะมีเงินสะพัดทั่วประเทศไม่ต่ำกว่า สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ร้อยละ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ก็สะท้อนว่าเศรษฐกิจไทยนั้นกำลังฟื้นตัวดีขึ้นนะครับ สัญญาณทางเศรษฐกิจค่อนข้างดี

ลางจนถึงระดับสูง อันดับสี่นะครับเป็นอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ เนื่องจากการก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ พร้อมด้วยกระแสการออกกำลังกายและสุขภาพที่กำลังมาแรง สุดท้ายก็คืออุตสาหกรรมท่องเที่ยว จากการที่ผู้บริโภคนั้นต่างหาสถานที่เพื่อสร้างความประทับใจ และแสดงออกถึงความรักผ่านสถานที่ต่างๆ เช่น ร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า โรงแรม สถานที่ท่องเที่ยว
บ้านพักตากอากาศในต่างจังหวัด กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมพร้อมจะส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการทั้ง ห้า กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ รวมทั้งผู้ประกอบการรายใหม่เพื่อผลักดันและก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้มีการเติบโตขึ้นไปผ่านโครงการต่างๆ เช่น โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด โครงการเพิ่มผลิตภาพ วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมในภาคอุตสาหกรรม โครงการสร้างและพัฒนาเครือข่ายและการรวมกลุ่มอุตสา